เมื่อวานนี้ที่ประเทศเยอรมนีเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนกัน
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสิบคน
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
ขณะที่คลิปวิดีโอความโกลาหลที่เกิดขึ้น
ภายในขบวนรถไฟขณะที่เกิดเหตุได้รับการเปิดเผยค่ะ
นี่คือวีดีโอบันทึกเหตุการณ์ความโกลาหลสุดสะเทือนขวัญภายในขบวนรถไฟ
ที่ประสบเหตุพุ่งชนเข้ากับรถไฟอีกขบวนหนึ่งอย่างจังนะคะ
กำลังระหว่างที่กำลังวิ่งอยู่บนรถไฟรางเดี่ยว
เรียบฝั่งแม่น้ำมังฟาวในเมืองบัตรไอบลิงแคว้นบาวาเรีย

เมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
หรือว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบคนนะคะ
จำนวนนี้มีคนขับรถไฟของทั้งสองขบวนนั้นรวมอยู่ด้วย
และมีผู้บาดเจ็บอีกนับร้อยคนค่ะ
อุบัติเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นส่งผลทำให้หลายฝ่ายนั้นตั้งคำถาม
ถึงความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือของเครือข่ายรถไฟในเยอรมนี
โดยในตอนนี้ทางการเยอรมนีกำลังเร่งสอบสวนหาสาเหตุ
อุบัติเหตุไม่คาดฝันครั้งนี้แล้วนะคะ
ซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมเยอรมนีเปิดเผยว่า
ขณะที่เกิดเหตุรถไฟทั้งสองขบวนวิ่งมาด้วยความเร็ว หกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และเบื้องต้น คาด ว่า คน ขับ ร ถไฟทั้ง สอง อาจจะม องไม่เห็นกันนะคะ Einer befindet sich noch äh, in den
ประกอบกับจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
จึงทำให้รถไฟชนกันเข้าอย่างแรงและไม่มีการเบรกหรือว่าชะลอความเร็วด้วยค่ะ
ส่วนกล่องดำของรถไฟทั้งหมด สอง ใน สาม กล่องที่พบก่อนหน้านี้
จะถูกนำไปวิเคราะห์ข้อมูลต่อไปนะคะ
เพื่อที่จะสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิค
หรือว่าความผิดพลาดของมนุษย์หรือว่าทั้งสองปัจจัยรวมกันค่ะ
ด้านนางอังเกล่าเมเคิลนายกรัฐมนตรีเยอรมนีเปิดเผย
ว่ารู้สึกตกตะลึงและเศร้าเสียใจอย่างยิ่งนะคะ
ต่ออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ